เดี๋ยวเราไปต่างจังหวัดกันหน่อยค่ะศรีสะเกษคุณผู้ชมค่ะ
เช้าวันนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวของมวลชนอะไรนะคะก็แกนนำถูกเรียกตัวเข้าค่ายทหารไปแล้ว
ก็ติดตามบรรยากาศกันค่ะคุณสิริทิพย์ครีบเขียวรายงานสดมาจากศรีสะเกดนะคะ

ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บริเวณจุดตรวจบริเวณสี่แยกส้มปล่อย
อำเภออุทุมพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งจุดตรวจแห่งนี้นะคะ
เพื่อดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันไม่ให้มวลชนนะคะ
ที่จะเดินทางมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับนายพรชัยมณีนิน
อดีตมวลชนเสื้อแดงในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดซึ่งเขาก็บอกว่า
หลังจากที่ถูกเรียกตัวเข้าไปปรับทัศนคติในค่ายทหารก่อนหน้านี้นะคะทางกลุ่มมวลชนเสื้อแดงในพื้นที่
จึงไม่ได้จับกลุ่มแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมืองกัน แต่ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์คดีโครงการรับจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีมาอย่างต่อเนื่อง แต่ส่วนใหญ่นะคะก็จะติดตามข่าวสารทางโทรทัศน์และในโซเชียลมากกว่า
พร้อมยอมรับนะคะว่ามีบางส่วนที่เดินทางเข้าไปให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์
อดีตนายกรัฐมนตรีที่กรุงเทพมหานครตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะ แต่ก็ไปแบบเฉพาะส่วนบุคคล
สำหรับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกดนะคะตอนนี้ยังไม่มีรายงานความเคลื่อนไหวของมวลชน
ที่จะออกมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะแต่ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกอัยรัตน์ชินประยูน
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกดบอกว่าได้สั่งการให้ตั้งจุดสกัดทั้งหมดหกจุด
ประกอบด้วยหน้าตู้ยามสายทานอำเภอห้วยทัพทันสี่แยกส้มป่อยอำเภออุทุมพิสัย
สี่แยกเมืองคงอำเภอลาศรีสลัยสี่แยกนาเจริญอำเภอขุขัน
สามแยกพรเจริญอำเภอปางกู่และบ้านนาตำบลอำเภอภูสิงห์ค่ะ
ค่ะและการตั้งจุดตรวจนะคะจะเป็นการสนที่กำลังระหว่างตำรวจทหารและฝ่ายปกครองนะคะ
โดยเริ่มตั้งกันตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ และจะตั้งกันจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ
เพื่อดูแลเรื่องอาชญากรรมและป้องกันดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานสดจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ